กว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้วที่ลงพื้นที่ไป
อุ๋ยบอกเลยว่าขนาดแค่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ย
แล้วคิดดูครับชาวบ้านเนี่ยอยู่กับน้ำแบบนี้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยสามสัปดาห์เศษแล้วนะฮะ
บางคนเจอตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยา
ต้องการที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มเพราะอากาศเริ่มเย็น

ผู้หญิงเนี่ยคือมันลำบากมากถ่ายหนักถ่ายเบา
เมื่อตอนช่วงค่ำจังหวะที่รายงานสดเนี่ย
รถสุขาเคลื่อนที่มาพอดี โอ้โหพอ
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยพอรถสุขาเคลื่อนที่จอดเสร็จแล้วเนี่ย

ติดตามรายงาน สด ล่าสุดกับพี่อุ๋ยครับ ท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ศูนย์อพยพของชาวบ้านในวารินชำราบนะฮะที่อุบลรัชธานีที่บ้านเนี่ย
น้ำท่วมหนักต้องมาอยู่ที่นี่กันเนี่ยนะฮะนานนับเดือนแล้วนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกเดือดร้อนเหลือเกินไม่มีห้องน้ำใช้
วันนี้ฮะไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่มาผมมาตั้งแต่เปิดปากกับภาคภูมิ
ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ยเราก็ประสานงานกับทางจังหวัด
แล้วก็ได้รถสุขาเคลื่อนที่ตรงนี้มานะฮะของเทศบาลนครอุบลรัชธานี
ต้องขอบคุณท่านนายกพิทยาด้วยขอบคุณแทนชาวบ้านจริง
เอามาให้แบบโดยฉับพลันเลยเป็นไงบ้าง
คุณลุงคุณป้าดีใจไหม ดีใจค่ะขอขอบคุณท่านนายกนะคะ
เป็นตัวแทนชาวบ้านที่หาหารถสุขามาให้ขอขอบคุณมากมาก
นะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะสู้ค่ะขอบคุณขอบคุณมากมากค่ะ มัน มันดีใจยังไง
ไม่ได้อะเพราะว่าอยู่กันลำบาก ลำบากยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย

ปั๊มตรงนี้ก็เลยเลยสะพานไปเนี่ยครับตรงปั๊ม
ประมาณนั้นค่ะ โอ้โหแต่คนเราจะจะอาบน้ำ
พอไปถึงไม่ได้ว่าจะได้เข้าเลยนะ
ครับต้องมีคิวมีอะไรต้องรอกันอีกใช่ไหมครับ ครับมันก็หลายชุมชน เพราะปั๊มน้ำมันเขาก็มีห้องจำกัด
ไปตรงนั้นนะครับมันก็ไปใช้บริการมันก็มี จำนวนมาก แล้วยายครับยายไม่ไปไปห้องน้ำกับเขายังไงเนี่ย เอาพูดตรงๆแถวนี้นี่แหละดีกว่า ให้หลานนั่งมอเตอร์ไซค์ไปส่ง ก็ให้หลาน นั่งมอเตอร์ไซค์ไปส่ง ค่ะไปส่งจนเรียบร้อยแล้วก็กลับพร้อมกันค่ะ แต่วันนี้ไม่

ต้องแล้ว ท่านท่านนายกตอนที่ได้ได้รับการประสานมาเราก็บอกความทุกข์ร้อนของชาวบ้าน
เป็นสื่อกลางให้นะฮะ ตอนนั้น ได้ฟังแล้วยังไงฮะ
ถึงจัดการให้ทันทีเลยเนี่ยได้ฟังก็คือเทศบาลนครมีรถห้องน้ำเคลื่อนที่อยู่แล้วนะคะ
ก็เห็นถึงความเดือดร้อนนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนช่วงนี้อยู่ในจุดนี้
บริเวณนี้เยอะด้วยนอกจากชาวบ้านที่อพยพแล้วยังมีผู้ที่สัญจรมาขึ้นเรือด้วยนะคะ
อากาศก็เย็นขึ้นด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็เลยจัดการเลยนะคะ
แล้วก็ดูรถเลยรถเราก็อยู่พอดีเลยแล้วก็เลยจัดการทำความสะอาด
แล้วก็นำรถออกมาในตอนนี้นะคะอย่างที่เห็น อยู่กันสามสี่ร้อยคน
ผมนี่ก็เป็นคน ผมก็ซึ้งแล้วผมเป็นคนแบบแหมขี้ขอขอเยอะซะด้วย
หนาวแล้วด้วยฝนก็ตกชาวบ้านเขาบอกขาดผ้าห่ม
ท่านนายกเผื่อจะมีอะไรยังไงเอามาเพิ่มเติมให้หน่อยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูให้นะคะสู้นะคะทุกคนนะคะค่ะ
นี่ เห็นบอกมายืนรอกันแล้วเหรอ มายืนรอกันแล้วเหรอ
ประเดิมห้องน้ำกันหน่อยไหมอ้าว ประเดิมห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำกันได้แล้วนะครับขอเชิญครับ
ผมส่งแค่นี้นะ ป้าภาคภูมิส่งแค่นี้นะไม่ขึ้นไปดูนะ
ท่านผู้ชมครับคือมันเป็นความเดือดร้อน
แสนสาหัสของชาวบ้านที่นี่จริงผมเข้าไปดูพื้นที่มา
ผมเห็นกับตา ท่วมมิดหลังคาก็มี อย่างน้อยน้อยเนี่ย
ชั้นสองก็มีเขาอยู่ข้างในเขาก็ลำบากนะฮะ
เข้าห้องน้ำห้องท่ามาข้างนอกก็ไม่ใช่ว่าสบาย
วันนี้ช่วยเขาอย่างนี้ได้บ้างอย่างน้อยยังพอมีแรงในสู้
ในการสู้ต่อไปนะฮะ นี่คืออุบลรัชธานีณวันนี้ครับ